เปิดงานที่ว่าแปลกแปลกยังไง

นี่คือการเปิดงานเหรอคะ?

แล้วต้องเดินขึ้นมาอย่างนี้นะ

ตรงที่ยืนนั่นน่ะมีแท่นอยู่ไง
แต่สามารถลุกขึ้นมายืนแบบนี้ได้
แต่ถามว่าใครกันนะที่ว่ายน้ำ

ตอนว่ายน้ำแหวกไหว้นั่นน่ะ

ท่านรองผู้ว่านะไปว่ายน้ำอย่างนั้นนะ
วรกีฮะรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีท่านลงทุนลงไปว่ายน้ำอย่างนี้เลย
แล้วมาเป็นประธานในการจัดงานประเพณีแห่ค้างดอกไม้
ซึ่งท่านเนี่ยนะฮะต้องว่ายน้ำกลางลำน้ำห้วยเลยนะตรงนั้นกลางลำน้ำลำห้วยเลยนะเพราะตรงนั้นมันลึกอยู่
ว่ายน้ำไปเปิดงานเรียกได้ว่าเปียกกันทั้งงานเลยทีเดียวเชียว
แต่ก็ถือว่าเป็นสีสันในงานเปิดงานปีนี้ครับซึ่งงานประเพณีแห่ค้างดอกไม้ตำบลห้วยแห้ง
การบริหารส่วนตำบลเขาร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุทัยธานี
จัดเป็นกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของชุมชน
ภายใต้แนวคิดแห่ค้างดอกไม้ไหว้หลวงพ่อโตโชว์ผ้าทอลายโบราณสืบสานประเพณีท้องถิ่น

ยาว อะงานนี้นะครับเขามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนี่นี่ตำตำตำอย่างนี้ ค่ะ

นี่เขาเป็นการทำอาหารพื้นบ้าน ตำข้าว ตำข้าว ตำข้าว ไหม
เอามาเป็นอาหารลักษณะแบบนี้นะ
แล้วนอกจากนี้ยังมีการประกวดค้างดอกไม้ขบวนนางรำสาธิตอาหารพื้นบ้านเขาที่เห็นอยู่เนี่ยน่าจะเป็นการทำข้าวโป่งที่เห็นเมื่อสักครู่
และยังมีการตั้งขบวนแห่ค้างดอกไม้จากเก้าหมู่บ้าน ในตำบลไปยังวัดผาทั่งครับ
ก็ถือว่าได้ทำบุญกันในช่วงสงกรานแบบนี้ไง

ซึ่งประเพณีแห่ค้างดอกไม้ตำบลห้วยแห้งเนี่ยเป็นประเพณีท้องถิ่นของชาวไทย
เชื้อสายลาวในพื้นที่อำเภอบ้านไร่
เขาจะนำดอกไม้ต่างที่หาเก็บได้ในท้องถิ่น
มาจัดประดับตกแต่งที่ค้างไม้ไผ่แบบนี้
ให้มันดูเป็นรูปทรงคล้ายเจดีให้มีความสวยงาม

เด็กก็ว่ายน้ำเล่นกันแบบนี้เพื่อคลายร้อนนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะมีการแห่เข้าวงเข้าวัดกันไปด้วย
เพื่อสืบสารประเพณีแล้วก็ได้ร่วมกันทำบุญ
ครับ ค่ะ สาธุจ้า